เหตุการณ์ทะเลาวิวาสกันระหว่างเพื่อนบ้านที่หาดใหญ่สงขลากันหน่อยนะคะในหมู่บ้านเนี่ย

บ้านหลังหนึ่งเนี่ยควรจะมีรถสักประมาณเอาเต็มที่ไม่เกินสามคัน
แต่ปรากฏว่าบ้านหลังหนึ่งค่ะมีรถสักประมาณยี่สิบกว่าคัน

เพราะบ้านหลังนี้เป็นบริษัทที่รับติดตั้งอินเตอร์เน็ต
แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะพอรถยี่สิบกว่าคันถูกจอด
แล้วรถคันหนึ่งมันไปจอดตรงทางโค้ง
คนที่อยู่ในหมู่บ้านเขาก็เดือดร้อนเพราะเข้าออกลำบากเขาก็ไปเตือน
สุดท้ายแล้วทะเลาะกันอวดอ้างเรื่องของความรวยด้วย

เออก็รวยอะเห็นไหมคะ
คนที่หันหลังให้กล้องชื่อว่าคุณป้าสมใจอายุสี่สิบเจ็ดปี
คนที่เป็นคู่กรณีกับคุณป้า
ผู้หญิงเดรสแดงตรงนี้ที่เราทำภาพเบอร์เนี่ยค่ะ
เป็นเจ้าของบริษัทรับติดตั้งอินเตอร์เน็ตอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
สุดท้ายแล้วทะเลาะกันเพราะอะไร
เพราะเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชม

เฮ้ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครรวยใครจน
แต่มันคือสังคมที่เราต้องอยู่ร่วมกัน
อะเล่าต่อเราลงพื้นที่เลยค่ะคุณผู้ชม
ไปเจอกับคุณอนันต์คุณอนันต์เป็นใคร
เป็นสามีของคุณป้าสมใจซึ่งคุณป้ายืนหันหลังให้กล้อง
คุณอนันต์เนี่ยเล่าบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดสักประมาณเก้าโมงเช้า
ของวันที่สองพฤศจิกายนที่หน้าบ้านของเขาเลยค่ะ
วันเกิดเหตุผมออกไปทำงานแล้ว
แต่บ้านหลังนี้ภรรยาของผมก็คือคุณป้าสมใจ

ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่จะมาเป็นคลิปนี้นะ
เขาเคยมีเรื่องระแหงกันมาก่อน
ระหองระแหงกันมาก่อนคือไม่กินแหนงแกลงใจกันอะ
เพราะคุณลุงอนันต์หรือว่าคุณสามีของคุณป้าสมใจ
บอกว่าเฮ้ยขับรถเข้ามาในหมู่บ้าน
ขับช้าหน่อยได้ไหมมันอันตราย
แล้วเนี่ยค่ะกลายเป็นว่าเรื่องตอนนั้นน่ะ
ก็มันส่งผลให้ทั้งสองฝ่ายคือไม่พอใจกันอยู่แล้ว

วันเกิดเหตุผู้หญิงชุดแดงเจ้าของบริษัทเนี่ย
มาพร้อมกับพนักงานซึ่งเป็นชายทั้งหมดเลย
มายืนต่อว่าภรรยาที่หน้าบ้านลูกสาวเป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้
ซึ่งจริงแล้วปัญหาเรื่องของการจอดรถ

เกิดมาเป็นปีแล้วคนในหมู่บ้านนี่จอดแบบนี้ค่ะ
แล้วทางมันก็แคบอยู่แล้วมันกลายเป็นว่าบีบให้ทางแคบไปอีก
คนในหมู่บ้านเขาก็เอือมระอาอันนี้คุณคุณลุงอนันต์บอกนะคะ
แต่ไม่มีใครกล้าพูดไงไม่มีใครกล้าพูด
เพราะเจ้าของบริษัทเขาก็จะอ้างว่าไปบอกนิติบุคคลแล้ว

ทีนี้ประเด็นที่ทำให้มันเป็นประเด็นอีกครั้งหนึ่ง
ก็เพราะว่ารถของบริษัทไปจอดทางโค้ง
จอดทางโค้งปุ๊บคนเข้าออกหมู่บ้านลำบากไง
เข้าออกหมู่บ้านลำบากก็เลยเนี่ยค่ะมีการเขียนป้ายไว้ว่าห้ามจอดนู่นนั่น
แต่ก็ยังไม่เป็นผลนะคะสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นคลิปทะเลาวิวาสกันขึ้นนะคะ
แต่จบสวยงานนี้จบสวยไหว้สวยรวยกระเช้า
ทางบริษัทต้นสังกัดของบริษัทที่รับติดตั้งอินเทอร์เน็ตดังกล่าวนะคะ
ซึ่งเป็นคู่กรณีกับคุณป้าสมใจส่งตัวแทนมามอบกระเช้า
เพื่อแสดงการขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็จะบอกว่าบอกว่าได้ดำเนินการให้รถของบริษัท
ย้ายออกไปจอดด้านนอกหมู่บ้านแล้ว
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็จะเหลือจอดที่ในหมู่บ้านแห่งนี้
แค่ หนึ่งถึงสอง คัน ซึ่งมันก็ใช่โอ้ดี